คุณผู้ชมฮะได้เวลาของขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายแล้ว
วันนี้อาจารย์จะมาวิเคราะห์เรื่องของการนำเสนอข่าวใหญ่ข่าวดังต่าง
ไล่ตั้งแต่ลุงพลน้องชมพู่จนมาถึงข่าวของคุณแตงโม

ข่าวที่ต้องรู้ที่อยากรู้ที่ควรรู้อะไรต่างเหล่านั้นเหล่านี้นะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพเลย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีคนตั้งวงเสวนากันเรื่องของสื่อ กับการนำเสนอข่าว
แล้วเขาก็ตั้งคำถามเอากับผมว่าผมคิดยังไง
กับดุลยพินิษฐ์ของการนำเสนอข่าว
เขายกตัวอย่างประเด็นมาตั้งแต่ข่าวเรื่องน้องชมพู่ ข่าวลุงพล
จนมาถึงข่าวแตงโม คนที่ตั้งคำถามเนี่ย
มาจากคนที่เขาคิดว่าสื่อให้ความสำคัญกับข่าว
ที่ว่านี้มากไปไหม เวอร์ไปไหม
ข่าวเรื่องลุงพลกับข่าวเรื่องแตงโม
ผมก็ตอบเขาโดยหลักการอย่างนี้ครับว่า
หลักการของวิชานิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์
เป็นหลักการที่เราเคยได้ยินมาจากปากของคุณพิชัยวาสนาส่ง
คุณวิชัยวาสนาส่งนี่เป็นปรมาจารย์ในวงการข่าวต่างประเทศ
โดยเฉพาะการวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศ
หลักการของการแบ่งข่าวเนี่ยอาจารย์พิชัยบอกว่า
เขาแบ่งออกเป็นสามประเภท
ข่าวที่ต้องรู้สองข่าวที่ควรรู้สามข่าวที่อยากรู้
เอาเรื่องข่าวที่ต้องรู้ก่อน
ข่าวที่ต้องรู้ก็คือข่าวเกี่ยวกับ กฎหมายต่างที่ออกมาใหม่
ประชาชนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ฉะนั้นคนจะต้องรู้เรื่องกฎหมาย
เช่นกฎหมายเกี่ยวกับภาษีกฎหมายที่ดินกฎหมายโรงเรือน

เราจะอ้างว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้
แต่ว่าพอเอาเข้าจริงข่าวที่ต้องรู้
กลายเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจน้อยมาก
ทั้งทั้งที่เป็นข่าวที่ต้องรู้นะ
ถัดมารองลงมาคือข่าวที่ควรรู้
อันนี้ไม่รู้ก็ได้รู้ก็ดี

เช่นตอนนี้เนี่ยสมมุติถ้าเรารู้ว่า
น้ำท่วมที่ปากใต้หลายจังหวัด
ถนนหนทางถูกตัดขาด
จังหวัดไหนท่วมมากท่วมน้อย
จังหวัดไหนช่วงไหนเดินทางได้ช่วงไหนเดินทางไม่ได้
ถ้าเรารู้ไว้ก็ได้เป็นประโยชน์ถ้าเราจะลงไปทางใต้
ยกตัวอย่างอย่างข่าวรัสเซียกับยูเครนที่เขามีปัญหากันเนี่ย
ถ้าเราก่อติดข่าวพวกนี้ไว้เราจะได้รู้ว่า
มันจะส่งผลกระทบกับเรายังไงมั้ง
เราจะต้องเตรียมรับมือยังไงมั่ง

ถ้าเราทำกิจการการท่องเที่ยวเราจะได้รู้ว่า
นักท่องเที่ยวจากรัสเซียที่เคยมามากันเนี่ยมันจะหายไปนะ
อันนี้เป็นประเภทข่าวที่ควรรู้
แต่เอาจริงข่าวที่ควรรู้ก็
คนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าที่ควรอีกนั่นแหละ
มันมาถึงข่าวที่คนอยากรู้
ข่าวที่คนอยากรู้นี่แหละครับคือประเด็นของดุลยพินิษฐ์
เพราะว่าข่าวที่คนอยากรู้จริงอยู่
รู้แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเรา
ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อยากรู้
เมื่อเป็นเรื่องที่อยากรู้
สื่อนำเสนอคนก็ติดตามก่อติด
ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเออเป็นข่าวที่ขายได้ว่างั้นเถอะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีหรือสื่อหนังสือพิมพ์
ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าข่าวที่คนอยากรู้นี่แหละ
พอมันเกิดขึ้นมาเกิดเรื่องขึ้นมาทีไร
ข่าวพวกนี้ก็ยึดพื้นที่ข่าว
ไม่จะว่าจะเป็นข่าวทีวีหรือข่าวหนังสือพิมพ์

กรณีของคดีน้องชมพู่ ลุงพล
จำได้ไหมครับตอนนั้นก็เสนอข่าวกันอยู่
กระทึกคึกโครมสื่อก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กัน
ในหลายมุมมอง วิจารณ์กันเยอะมาก
จนกระทั่งเกิดปรากฏข่าวแตงโม

ที่ว่าซ้ำขึ้นมาอีกทีนึงก็เพราะว่า
ความน่าสนใจของข่าวเนี่ย มันใกล้เคียงกัน
ที่มาของความน่าสนใจมันเหมือนกัน
คือเป็นคดีที่มีเงื่อนงำเหมือนกัน
ความมีเงื่อนงำนี่แหละที่มันนำไปสู่ความสงสัย
พอสงสัยก็นำไปสู่ความอยากรู้
เรื่องของลุงพลกับชมพู่
ก็ไปเป็นข่าวใหญ่อยู่เป็นเดือน
จนกระทั่งสร้างให้ผู้ที่ถูกสงสัย
กลายเป็นคนดังเป็นฮีโร่
พลิกสถานะความเป็นอยู่
จนคงงงกันไปทั้งประเทศว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
จนกระทั่งมาถึงปรากฏการณ์แตงโม
อกจากความเงื่อนงำของคดีแล้วเนี่ย
ความมีชื่อเสียงโด่งดังของแตงโม

มันก็ยิ่งทำให้คนอยากรู้ข่าวนี้

แล้วต้นเหตุสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ทำให้ข่าวนี้เป็นข่าวที่คนอยากรู้เพิ่มขึ้นคือ
ประเด็นของนักสืบไซเบอร์
หรือเบาะแสจากนักสืบออนไลน์ทั้งหลาย
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ

เป็นปรากฏการณ์ที่โลกออนไลน์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง

ออกมาให้คนอยากติดตาม
มันเป็นบ่อแสที่ตั้งประเด็นจาก
คนที่เขาชำนาญการทางเทคโนโลยี
คนที่เขามีความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้านเฉพาะทาง

เป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถแกะเสียงจากโทรศัพท์

คนทั่วไปฟังไม่ออกหรอก
แต่คนเหล่านี้สามารถถอดออกมาเป็นคำพูด

เหมือนเมื่อกี้ที่คุณบุ๊ค
ที่ว่ามีเสียงจากบนเรืออะไรต่างเนี่ย
จุดเล็กเท่าปลายเข็มนิดเดียวเนี่ย

คือนำไปสู่ความอยากรู้
ที่คนอยากรู้ อยากจะพูดถึงตำรวจที่ควบคุมคดี ตำรวจ
ที่ควบคุมคดีวันนี้เขายอมรับว่าบ่อแสจากนักสืบ
ไซเบอร์เหล่านี้เนี่ย มันมีประโยชน์ต่อการสอบสวนทาง
นั้น ใครมีประเด็นอะไรแตกแขนงออกมาตรงไหนอะไรอย่าง
เขารับไว้หมด เขาไม่ทิ้งประเด็น จะนำมารวมกับ
เรื่องของการสอบสวน สิ่งที่เราควรจะคิดต่อก็คือ
ว่า จากนี้ไปตำรวจและวงการกระบวนการยุติธรรม จะ
หยิบเอาคดีเรื่องราวการสอบสวนคดีแตงโมมาเป็นอุทา
หรณ์และข้อคิดยังไงในอนาคตคำตอบที่ควรจะตอบ
ได้ตรงกันคือ ตำรวจจะต้องเอาเทคโนโลยี มาใช้ให้เป็น
ประโยชน์ให้มากที่สุดได้ยังไงกับคดีที่มันมีเงื่อน
งำแบบนี้ ตำรวจกองบัญชาการพิสูจน์หลักฐานเนี่ย เดี๋ยว
เขาก็เปลี่ยนไปเยอะเขาใช้นักวิทยาศาสตร์นักเคมี
นักชีวะเข้ามาเป็นรับมาเป็นตำรวจนักเรียนนอกก็เยอะ
ตำรวจหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีการทำคดีต่างต้อง

รัฐบาลต้องเห็นความสำคัญของประเด็นนี้

ลงไปในการจัดซื้ออุปกรณ์
ที่จะนำไปสู่การคลี่คลาย
พิสูจน์หาข้อเท็จจริง

จากนี้ไปเวลาพิจารณาเรื่องที่เขาขอเรื่อง
การจัดซื้ออุปกรณ์ที่จะนำไปสู่พิสูจน์ข้อเท็จจริง
ของพนักงานสอบสวนเนี่ย ผมว่าสส และกรรมธิการงบประมาณ
จะต้องจะต้องเห็นความสำคัญ
เราเวลาเราดูหนังดูซีรีส์หนังฝรั่งอะ
หนังสืบสวนสอบสวนเนี่ย ลองดูสิครับ
มากเนี่ย เขาคลี่คลายคดี ลึกลับซับซ้อนเหล่านี้เนี่ย
เพราะมีเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยทั้งนั้น

ต้องพึ่งเทคโนโลยี ทั้งหมดเนี่ย
เพื่อจะอธิบายในฐานะคนทำสื่อมายาวนานว่า
สังคมคนบริโภคข่าว ก็ต้องมีมุมมอง
มีทัศนคติที่เข้าใจต่อวงการสื่อด้วยนะครับ
ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าในมุมของคนทำข่าว
มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการตอบสนองความอยากรู้ของคนหรอกครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ